อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็ต้องชื่นชมคุณตำรวจด้วย
เพราะว่าสามารถจับได้แต่ยังไงซะผมเล่าให้ฟังหน่อยว่า
โจรเนี่ยมันร้าย ร้ายจริงขโมยทีเป็นแสน
ไม่ได้ขโมยเงินนะ ขโมยอะไรไปดูฮะ เป็นแสนนะ นี่ เป็นไง ไก่ไก่ชนเหรอคะ ขโมยเล้าเหรอคะ เป็นไง
เป็นไงอยากจะได้อยากจะได้ก็ต้องมุมนะแล้วก็มุ่งเข้าไปแบบนี้แต่มุมนะแบบ

ไปขโมยไก่ชนไง มันถึงแพงครับ มาขโมยไก่ชาวบ้าน อืม มีหน้าแล้ว ตัวเป็น แสนใช่ไหม
รวมแล้วก็เป็นแสนครับ ไอ้โจรรายนี้มันมันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหมคุณสัง

โมยไก่ชนคุณก็หยิบไก่มั่วตัวไป
ฉันก็ไม่รู้เนี่ยถ้าเดินเข้าไปดูก็ดูไม่เป็น
แต่นี่คือดูรูปร่างลักษณะแล้วรู้เลย
ตัวนี้ชนดีตัวนี้ราคาแพง
ขโมยไปแล้วมีการส่องด้วยเห็นไหมเห็นไหมเล็งก่อนเออ

เอาล่ะเจ้าโจรรายนี้มันย่ามใจจริงเพราะอะไร
มันเอาไปสองตัวแล้วมันไปประกาศขายในเฟซบุ๊ก
อ้าวขโมยของคนอื่นเข้ามาแล้วไปประกาศขายเองซะอย่างนั้น

เออไปขายไก่ชนที่ขโมยมาในเฟซบุ๊ก

เจ้าหน้าที่เขาก็รู้เจ้าของเขาก็รู้สิครับแบบนี้

ทางตำรวจสพขวาวสินนรินนะครับที่จังหวัดสุรินทร์
เขาทำการล่อซื้อสิล่อซื้อ
แต่ว่าเจ้าหัวขโมยรายนี้มันมันไหวตัวอยู่นะ
มันไหวตัวมันรีบปิดเฟซบุ๊กหนีแต่ไม่ทันการแล้วครับ
พี่ตำรวจเขาบันทึกทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อย
แล้วก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มเรียบร้อย

ชื่นชมคุณตำรวจนะครับแต่ว่าต้องไปถามคุณพี่เจ้าของไก่ซะหน่อย
ก็คือคุณพี่อภินันสมานจิตเป็นชาวตำบลขวาวสินนริน
แกบอกว่าไก่เนี่ยนะไก่ของแกเนี่ยหายบ่อย
จนต้องติดกล้องวงจรปิด
โอ้โห ขโมยขโจรมันขึ้นมาเยอะ

ตอนแรกว่างูเหลือมหรือเปล่าเพราะว่าไก่หาย
ติดกล้องเสร็จร้ายกว่างูก็คนนี่แหละ
ใช่เลยน้องใบตองเนี่ยครับ
เขาบอกว่าเป็นอย่างที่คิดเลยที่หายบ่อย
เป็นเพราะคนมาขโมยไม่ใช่งูเหลือม
แล้วถามว่าไอ้ไก่สองตัวนี้มันแพงเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกไป
สองตัวรวมกันเกือบแสน ประมาณแปดหมื่นฝ่า

ยังไงซะข้าวของมีค่าต้องระวังกันด้วย
แล้วพี่คนนี้ก็ทำถูกแล้วล่ะที่เลี้ยงไก่ชนเอาไว้
แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เพราะไก่ชนมันมีมูลค่านะ
ทุกอย่างมันมีมูลค่าหมดแหละคุณผู้ชม
เพราะว่าโจรเยอะจริงเข้าของมีค่าเก็บให้มิดชิด